ก็มีการจัดพิธีชาปนกิจสรีระสังขาร

แต่ว่าทีนี้น้องสาวหลวงพ่อคูณก็คือคุณยายคำมั่น
ท่านฝันก็คือสักประมาณช่วงดึกของวันที่สองที่ผ่านมา
ท่านฝันบอกว่า พระอินทร์เนี่ยนำเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณนะคะ
มาให้ มาให้คุณยายนะคะ

พระอินทร์ก็เลยบอกว่าต้องเอาใบขนุนเก้าใบมารอง

นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคุณยายคำมั่นวงกาญจนรัฐนะคะอายุเก้าสิบสี่ปีค่ะ
คุณยายเป็นน้องสาวหลวงพ่อคูณปริสุทธโธหรือพระเทพวิทยาคม

ก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังนะคะ
คุณยายบอกว่าคุณยายฝันสักประมาณช่วงกลางดึกของวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
บอกว่าฝันเห็นพระอินทร์นำกระดูกหลวงพ่อคูณมายื่นให้
แต่ในความฝันคือไม่สามารถจับต้องกระดูกนั้นได้นะ
พระอินทร์ก็เลยบอกว่าให้นำใบขนุนเก้าใบ
ไปรองไว้ใต้พานใกล้หุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อ ภายในห้องกระจกวัดบ้านไร่แล้วก็จุดธูปสิบหกดอกบอกพระอินทร์แล้วพระอินทร์จะนำกระดูกหลวงพ่อมา
ถุงดำให้มิดชิดแล้วก็นำไปเก็บไว้ใต้ฐานรูปหล่อบนวิหารเทพ วิทยาคม

พอสักพักหนึ่งคุณยายบอกว่าก็เลยสะดุ้งตื่น
แต่รู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างมากนะคะ
คุณยายคำมั่นบอกด้วยนะคะว่ากระทั่งรุ่งเช้า
เล่าความฝันอันนี้ให้ลูกสาวคนโตฟัง
จากนั้นก็เรียกให้ลูกสาวลูกชายรวมแล้วก็หกคน
มาปรึกษาหารือกันนะคะว่าจะทำอย่างไร
สุดท้ายตัดสินใจทำตามความฝัน
เพื่อความสบายใจของตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวด้วยค่ะ
ดื่มกับเหล้าลูกสาวคนโตคน ค่ะ
เล่ากับยายก็ปลื้มใจเล่ากับสะอื้นไปเลยค่ะ
แต่เห็นพระอินทร์มาให้ยายยังสะอื้น
น้ำตาไหลเลยนะค่ะหยิบมาให้
ย้อนพระอิตมาให้ดิ
ยายสะอื้นยังตื่น พอดี

นี่ก็เอาไว้ขนมเจกลูกทุกคนทุกคน
แล้วเอาเอาไว้บนบนนู่นกี่ใบ

สาม ปี เป็นลูกชายของคุณยายคำมั่นบอกว่านอกจากแม่จะฝันแล้ว
นายสุดท้ายซึ่งเป็นน้องชายของตัวเองก็ยังฝันลักษณะคือคล้ายกันแล้วค่ะ
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
ตนเองฝันเห็นคนสี่คนมาส่งหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่
แล้วก็บอกว่าให้เตรียมรับขัน
แต่ตอนนั้นน้องชายบอกว่าคือก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวไปเล่าแล้วคนอื่นจะหาว่างมงาย
ก็เลยเก็บไว้ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
กระทั่งคุณแม่ก็คือยายคำมั่นเนี่ยนะคะ
เรียกพี่น้องมาปรึกษาหารือกันเรื่องความฝันของคุณแม่
น้องชายก็คือนายสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจค่ะ พาแม่มาที่วัดบ้านไร่
ตัดสินใจเล่าความฝันของตัวเองให้ทุกคนฟังด้วย
แล้วก็พาแม่มานะคะมาทำตามความฝัน
โดยเนี่ยคุณผู้ชมทำแบบนี้นะคะ
นำใบขนุนเก้าใบใส่ไว้ในถุงพลาสติกสีดำห่ออย่างมิดชิด
ข้อความแบบเมื่อสักครู่บอกว่า

หลังจากนั้นก็นำไปเก็บไว้ใต้รูปหล่อหลวงพ่อคูณ
วิหารเทพวิทยาคมที่ทำแบบนี้นะคะ
คุณประทีบบอกว่าก็เพื่อความสบายใจของคุณแม่

ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะ
ใช่ก็ทำให้ญาติก็รู้สึกแบบตื้นตัน
เหมือนท่านแบบเหมือนเป็นเทพอะนะ